ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านทองทวีชัยเก้า
อยู่แขวงและเขตหนองแขมกรุงเทพนะฮะในท้องที่ของสอนอนองแขม
คนร้ายคนหนึ่งบุกเดี่ยวเข้าไปค่ะนะโอ้โหแล้ววิธีการเนี่ย
คือก็ไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะ เนี่ยมาถึงก็
ค่อยเดินเข้ามาเลย ใช่แล้วเอาไขควง ไปไปขั้นประตูร้านเอาไว้
คงกลัวว่าจะเป็นประตูแบบปิดล็อกแล้วเปิดออกไม่ได้
สวมหมวกกันน็อกเต็มใบเลยสวมถุงมือด้วยนะ
แล้วก็นี่ฮะเปิดลิ้นชัก
เพื่อที่จะเอาถาดทองออกมา อืมแต่ทำทุกอย่างแบบช้าช้า
ค่อยทำอะ ถูกต้องมีประแจ เป็นอาวุธ นี่ฮะ แล้วก็หยิบ ทองไป
หยิบถาดออกมาก่อนแล้วทีนี้มันร่วงอะอ่าก็เลยได้แหวนทองน้ำหนัก
ประมาณห้าบาทเนี่ยติดไม้ติดมือไปนี่เห็นไหมล่วงปุ๊บ
ก็ได้เท่านี้ แล้วก็เดินออกไป เปิดประตูเรียบร้อย นี่ อืม
วิ่งตอนหน้าร้านนะครับ ถูกต้อง ใส่เสื้อกันฝนมา อืม
คนเดียวฮะแล้วก็ไปเลยนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ในท้องที่สอนอนองแขมนะครับพนักงานที่อยู่ที่ร้านบอกว่า
ตอนนั้นมีพนักงานอยู่สี่คนเป็นผู้หญิงที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์
อ่าสามคนนะครับแล้วอีกคนนึงเป็นผู้ชาย
เป็นช่างทำทองอยู่หลังร้านนะครับตอนเกิดเหตุนะครับ
คนร้ายที่มาเนี่ยก็เข้ามาคนเดียว
เป็นผู้ชายสูงสักร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเดินเข้ามาในร้าน
พนักงานเห็นแล้วว่าใส่หมวกกันน็อกมาก็เลยบอกให้ถอดออก
คนร้ายไม่ถอดหมวกนะฮะแล้วก็พูดว่าผมมาเอาของ นะ
แล้วก็ลงมือก่อเหตุได้แหวนทองน้ำหนักรวมประมาณห้าบาท
ก่อนจะหลบหนีไปนะครับ คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะทำให้เห็นว่าคนร้ายใช้เวลาลงมือก่อเหตุ
ประมาณสองนาทีค่ะนะครับชาวบ้านที่อยู่ในระแวก
บอกว่าคนร้ายมาเดินวนอยู่หน้าร้านทองประมาณสองรอบแล้วนะ
เพื่อดูลาดเหล่าก่อนเข้าไปก่อเหตุ เนี่ยเห็นไหม เดินไปเดินมาอยู่เนี่ยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐมูลศาสตร์สาธรภูมิกับการสอนอนองแขมบอกว่า
ตำรวจหลังจากได้รับแจ้งเหตุก็ไปสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่นะครับ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดต่างเพื่อหาเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
ดูแล้วก็คงทำคนเดียวนะครับลักษณะคล้ายกับการวิ่งราวทรัพย์
อาวุธที่ใช้ก็คือไขควงที่ใช้ขัดประตูแล้วก็ประแจที่ถือไปข่มขู่พนักงาน
ตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วสามปากนะครับ ลักษณะของการก่อเหตุ
ตอนที่พูดกับพนักงานในร้านก็พูดภาษาภาคกลางสำเนียงไทยภาคกลางธรรมดา
นี่แหละนะครับในการสื่อสารคดีไม่มีความซับซ้อนอะไรเชื่อว่าไม่นานเดี๋ยวจับตัวได้
แต่จากการตรวจสอบเนี่ยนะ พบว่าคนร้ายที่แต่งกายลักษณะแบบนี้
ใส่เสื้อกันฝนแบบนี้นะครับใส่หมวกกันน็อกแบบนี้
ไปก่อเหตุในพื้นที่สพบางน้ำจืดที่สมุทรสาครมาแล้วนะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุที่ร้านทองหน้าโรงเรียนศึกษานารี
ถนนเอกชัยท้องที่สอนอบางบอนแต่ทั้งสองจุดน่ะไม่สำเร็จ
มาสำเร็จก็ร้านนี้ร้านทองทวีชัยเก้าในพื้นที่สอนอนองแขม
ก็ได้แหวนทองคำน้ำหนักประมาณห้าบาทหลบหนีไป
แต่จังหวะนี้ที่ชักถาดทองมามันร่วงก่อน ไม่งั้นอาจจะได้เยอะกว่านี้
นี่ฮะ เออ ก็มีเอาไขควงไปขัดประตูเอาไว้ด้วยนะ อ่า ค่ะ อืม
เห็นเหตุการณ์ที่อื่นว่าประตูล็อก ก็เลยขัดไว้ก่อน ใช่ไหม